คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีประเด็นร้อนทางการเมืองที่มีประโยคคำพูดออกมาจากปากของท่านนายก
นะฮะเรื่องของการตั้งภูมิกับใหม่แล้วก็มีการหลุดออกมาว่าที่มีการขอกันมา
แต่ว่าจะมีทั้งคนที่สมหวังและไม่สมหวังคำว่าขอเนี่ยมันหมายถึงอะไร
มันเป็นการตอกย้ำเรื่องของการขอตำแหน่งของตำรวจหรือไม่อย่างไร
แต่ประเด็นนี้กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อาจจะทำให้รัฐบาลโดนโจมตีก็ได้ติดตามพร้อมกันครับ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
คำพูดที่ว่าผู้กำกับใหม่ผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้
ที่ขอตำแหน่งไปเพราะมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวัง
ประโยคเช่นนี้จะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกเสียจากว่ามีสสพรรคเพื่อไทยมาขอตำแหน่งผู้กำกับเป็นจำนวนมาก
และนายกก็ไม่สามารถให้ได้ทั้งหมดแต่ก็มีบางส่วนที่ขอและได้ตำแหน่งให้คนของตัวเองไป
เรื่องการพลั้งปากพูดของนายกเศรษฐาไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใด
เพราะตั้งแต่ยังเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งจนมาถึงเป็นนายกรัฐมนตรี เจ้าพ่ออสังหาที่ชื่อเศรษฐาก็มักจะมีคำพูดหลุดปากออกมามากมาย
เรียกว่าไม่มีแผ่วกันเลย พูดแต่ละครั้งบรรดาผู้เฒ่าในพรรคก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
การออกมาแถลงแก้ต่างในวันนี้หากเทียบกับคำพูดเมื่อวานต้องเรียกว่าหนังคนละม้วน เมื่อวานเป็นหนังบู๊ดุเดือดเลือดพล่าน แต่วันนี้กลับกลายเป็นหนังดราม่าไปซะงั้น
สสก็ยืนยันผมยืนยันว่าสสไม่ได้มาขอนะครับเราพูดเรื่องความไม่ใช่พูดเรื่องคนความนี้มันมีปัญหาในพื้นที่นะครับ
หากย้อนไปดูวาธกรรมของนายกเศรษฐาว่ามีประโยคไหนบ้างที่ชาวเน็ตเอามาเป็นขี้ปาก
และขยี้กันอย่างเมามันในโลกโซเชียลจะพบว่ามีถึงสี่ซีรีส์ด้วยกัน
เริ่มที่ก่อนเข้ารับตำแหน่งระหว่างจัดตั้งรัฐบาลผสมร่วมกันกับพักสองลุง
ว่าที่นายกเศรษฐาขณะนั้นก็เริ่มเล่นบทบาทปากพาจนทันที
จากคำพูดที่ว่าเพื่อไทยหาเสียงแทบตาย
อย่าหวังจะได้นั่งกระทรวงดีผมไม่ให้พวกคุณหรอก
และหลังจากเป็นนายกแล้วก็ขยันพูดให้เป็นประเด็นไม่หยุดหย่อน
อย่างตอนที่ไปดูหนังเรื่องสับปะเรอ
นักข่าวก็บอกให้นายกรัฐมนตรีช่วยหันซ้ายหันขวาหน่อย

นายกจึงถามว่านายกคนไหนมีสองคนนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เกลียนคีย์บอร์ดเอามาขยี้
คือการไปพูดกับคนไทยที่สหรัฐพร้อมยกตัวอย่าง
ลูกสามคนเรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดังของโลก
และทำงานอยู่ที่นั่นโดยใช้คำว่าให้ไปเป็นขี้ฆ่าก่อน
จะได้รู้ระบบการทำงาน สุดท้ายล่าสุดแผลก็ยังสดสดอยู่
คือการพูดในที่ประชุมพักเพื่อไทย
คำว่าพูดเป็นกับพูดเก่งอาจจะคล้ายกัน
แต่ความหมายไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน
แล้วนายกเศรษฐาจัดอยู่ประเภทไหน
เพราะหากขยันพูดทุกเรื่องก็น่าเป็นห่วง
เพราะว่ากลุ่มนี้บางทีอาจจะเป็นพวกปลาหมอตายเพราะปากซะส่วนมาก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน